มีหลายอย่างในโซเชียลนะที่กำลังเป็นมีมกำลังเป็นวลีฮิตอยู่
แต่มันก็มีวลีฮิตมีมเด็ดจากละครเก่าเนี่ยกลับไป
แล้วนะอย่างเช่นคำนี้นกอยู่ข้างพี่ตานนะคะ

ละครกลับมารีรันนี่ไงน้องนกตัวจริงคือพี่จอยชนทิชาเจ้าของบทบาทนะคะ
แต่บอกเลยว่าตัวจริงเขาน่ารักนะไม่ได้ร้ายเหมือนในเรื่อง
แล้วตอนนี้ไปไหนมาไหนใครก็ยังแซวอยู่
แม้ว่าผ่านมาหลายปีแล้วเจอหน้าจอยปุ๊บ
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ พี่จอยก็เปิดใจกับเราว่าถือว่าเป็นโชคดี
และละครดังเก่ามันก็กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งใช่ไหมคะ
จอยเองนี่นะบอกเลยว่าไม่ได้ลาวงการไปพักงานแสดง
ไม่ได้เห็นบอกบางคนบอกว่าไปจัดรายการวิทยุแล้วหายไปเลยหรือเปล่า
ยังมีละครอีกสองเรื่องค่ะเตรียมเปิดกล้องยาวไป
ส่วนเรื่องทายาทเขายังไงดีเพราะว่าเขาแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
กับพี่โต้งปัญญาศักดิ์แต่งไปสองปีแล้ว
ทางครอบครัวก็ลุ้นว่าเออมีได้แล้วล่ะจอยนะ
ทั้งลุ้นทั้งเชียร์ เพื่อนเนี่ยเชียร์หนักมาก
ถึงขนาดที่ว่าถ้าแกไม่ทำการบ้านวันนี้นะ
ฉันไปบนบานสารเก่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แบบว่าเบบีแกมาเกิดเร็ว
ซึ่งหากเป็นไปได้พี่จอยบอกว่า
ไม่ต้องทำขนาดนั้นเดี๋ยวฉันทำกันเอง
อยากได้ลูกชายค่ะขณะที่สามีเนี่ยอยากได้ลูกสาวนะจ๊ะ
แต่ถ้าจะมาปุ๊บปั๊บรับโชคทั้งชายทั้งหญิง

เพราะว่าคือเราคิดถึงว่าวันหนึ่ง

ฉันกลัวจังเลยฉันกลัวแบบคุณจักรีนจะแบบหันมาตบมาก
น้องอยู่ข้างพี่แจ๊คนะคะน้องอยู่ข้างพี่แจ๊คนะคะ